เพราะว่ามีการเสริมทัพนักเตะจากยุโรปมากมาย

แพ้ไปศูนย์ประตูต่อสามครับ

สาม ถ้าใครชนะจะได้เข้าไปเล่นในรอบแบ่งกลุ่มนะครับ

เขาเล่นต่อโดยที่ไม่เตะบอลทิ้ง

ดูอีกครั้งครับจังหวะ

แล้วก็ได้อีกหนึ่งลูกนะครับในช่วงครึ่งหลัง

ดีดบอลไปให้กับบูเล่ยแล้ว ไม่อยู่ตำแหน่งล้ำหน้านะครับ
จับบอลเข้าทางเอเกซันก็ยิงไปฉลับเกียรติศักดิ์ทูปขุนทศเข้าประตูไปนะครับ
จากมุมนี้เนี่ยผู้สินไม่อยู่ในเหลี่ยมนะครับ
แต่ว่าถ้าเราดูแบบเฟรมต่อเฟรมก็ต้องมาดูทีหลังนะครับ
ก็จะเห็นว่าไม่ลำหน้าทำให้เซี่ยงไฮ้ชนะไปสามต่อศูนย์ผ่านเข้าสู่รอบแบ่งกลุ่มนะครับ
อีกคู่ครับอุลซานฮุนไดจากเกาหลีใต้ชุดน้ำเงินเจอกับคิดฉีจากฮ่องกงครับ
ครึ่งแรกอุนซาวนะครับนำก่อนในช่วงทดเจ็บนะครับจาก คิมซูฮานนะครับ
ยิงอัดเข้าไปดื้อๆเลยครับ พอขึ้นนำแล้วก็ดูจะเหนือกว่าแต่ว่าคิชิทำได้ดีมากนะครับ
ตีเสมอจากคิมบองจินนะครับในช่วงเวลาที่เหลือก็ทำอะไรกันไม่ได้ครับ
ต้องตัดสินด้วยการโดนจุดโทษเลยนะครับเพราะว่าต่อเวลาอีกสามสิบนาทีก็ยังไม่มีสกอร์เพิ่ม
ปรากฏว่าอุนซาฮุนไดนั้นแม่นกว่านะครับชนะไปสี่ต่อสามสกอร์รวมห้าต่อสี่ก็ส่งผลให้
แชมป์เจลีกและอีกทีมที่จะแข่งขันในวันนี้ระหว่างผู้ชนะระหว่างบิสเบโรนะครับ
จากออสเตรเลียกับทางเซี่ยงไฮ้เซินหัวจากจีนรอบแบ่งกลุ่มจะเริ่มเตะวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์นี้ครับ
ทีมใน ฮ่องกงนะครับเป็นแชมป์พรีเมอร์ลีกของฮ่องกงนะครับ
แล้วก็พาทีมคว้าแชมป์ลีกโดยการแพ้ไปแค่นัดเดียวจาก สิบห้า นัด
เป็นแรงบันดาลใจของเธอทำให้ดูฟุตบอลแล้วก็อยากจะพัฒนาตัวเองนะครับ
อยากจะพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงแต่วันนี้ประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับ
แล้วก็เป็นกุญสือที่น่าจับตามองที่มาคุมทีมฟุตบอลชายได้ครับ